ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
สัปดาห์นี้เราจะพาไปรู้จักกับชีวิตนอกสนามของปีกซ้ายจอมขยันประจำทีมช้างศึก
รวมถึงเบื้องลึกเบื้องหลังความกดดันในจิตใจที่ยังไม่เคยบอกใคร
ผมฟอร์มไม่ค่อยดี แต่พี่โก้ก็เรียกผมติดไปเรื่อย
บางคนก็แซวลูกซิโก้หรือเปล่า
นักฟุตบอลเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ต้องเล่นตามแทคติก
บางทีผมก็ชอบให้ด่านะคือแบบเหมือนแบบให้เป็นแรงกระตุ้นในตัวผมด้วยอะไรพวกเนี้ย
ทั้งหมดนี้ ติดตามกันเต็มๆในรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
โอ้โห ลูกนี้ เกิกฤทธิ์ทวีการ
พี่แท่งพี่แท่งรถติดตรงไหนเนี่ย

ทำไง ต้องโทษยัง ไงวิด วิดพื้นนะฮะโอ้โหต้องอย่างนี้ดิต้องวิดพื้นต้องวิด พื้นเลย
ไม่ต้องก็ได้ โอ้ โชว์
ช้าหนึ่งนาทีวิทย์หนึ่งทีพอ สวัสดีครับแฟนๆครับผมผมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับ โอเค ครับผม
เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งหมดเลย
ทุกเรื่องเลยครับพี่แท่ง ใช่แต่ นะทั้งในสนามนอกสนาม
รายการที่ทีมชาติไทยลงแข่งขัน
หลายคนเนี่ยที่ต้องการแบบทางการก็มี

ตัวแรกจะเป็นใครใครจะเป็นตัวสำรอง
รวมไปถึงชีวิตนอกสนาม

รู้ไปถึงในห้องนอนในห้องน้ำ

อยากให้แฟนเขาเรียกว่าแฟนคลับได้เจอน้องๆนักบอล
ต้องถือว่าตอนนี้กระแสฟุตบอลไทยมาแรงจริงเลยนะครับท่านผู้ชม

แต่ละคนมีแฟนคลับตามเชียร์กันมากมาย

ไปสัมผัสกับชีวิตของลูกทีมคนหนึ่ง
กับก้องเกิกฤทธิ์ทวีการ

ทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้ออกรายการเอ่อเชียร์บอลไทยกับซิโก้อยู่นะฮะ

ไลน์ให้กับแฟนบอลทั่วประเทศดูเลย

รอเวลาไปซ้อมบอลครับ อ๋อยังยังไม่ซ้อมใช่ไหมที่ไหนครับ
ที่ไหนครับ อยู่ชลบุรีครับตอนนี้ครับ อ๋อชลบุรีนะฮะชลบุรี พี่แท่งอยากอยากทราบอะไร
กล้องเลยดีกว่า แล้วโค้ชโก้โค้ชโก้ดุไหมครับ

แล้วโค้ชโก้ให้การบ้านอะไรไปบ้างไหมครับ
ครับ ก็เขาจะบอกให้ทำร่างกายตัวเองครับ ความแข็งแกร่งกับพวกเนี้ยครับเพราะว่าเราต้องไปเจอพวกใน big team ของเอ อ่า
ก็ต้องทำร่างกายให้มันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เราไม่ได้เล่นแค่อาเซียนแล้วครับตอนนี้ ให้ทำให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมครับ อ่า อ่า นะครับเพราะโค้ช
โก้ตอนนี้บอกว่าชุดเราเนี่ยต้องมองไปที่ระ
ดับโลกเท่านั้นแล้วฮะ เราจะไม่เล่นแถวนี้แล้วเราจะ
ระดับโลกแล้วนะครับ ครับก็พยายามจะไปให้ถึงนะครับ นะฮะมีอะไรจะเพิ่ม
เติมให้ให้ให้ให้กล้องไหมฮะ ก็จริงๆ
กล้องกล้องก็เป็นนักเตะที่ทุ่มเทอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ให้การบ้าน ครับ
คือเราเป็นปีกต้องเปิดบอลฝึกเปิดบอลให้ให้มากยิ่งขึ้น นะครับ อ่า
ให้แม่นมากกว่าเดิม นะครับแล้วเกมรับดีอยู่แล้วเกมรุกเกมรับดีอยู่แล้ว นะแต่ก็คืออย่างเรื่องที่ก้องบอกก็คือเรื่องสมรรถ ครับครับ
แล้วก็เวทอย่าทิ้ง นะครับเพราะว่าเราไประดับเอเชีย ฮะ
ต้องต้องสร้างเวทให้เยอะกว่านี้นะ นะ ครับ ครับ นะฮะ
วันนี้จะขอติดตามชีวิตไลฟ์สไตล์ของก้องหนึ่งวันนะครับ

สาวฝากมาเยอะ พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า

สู้โค้ชไม่ได้ครับ เอ๊

ไลฟ์สไตล์ของก้องด้วยนะครับที่ชลบุรี ครับยินดี

ผมนะตอนนี้เดี๋ยวให้ก้องเนี่ยไปซ้อมก่อนโค้ชเป็นห่วงแล้ว
เดี๋ยวทีมชาติจะไม่ฟิต ได้ครับ

ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมได้คุยกับก้องแบบสดๆกันไปแล้วนะครับ
เรียกว่าในสนามที่เห็นกันตัวจริงที่ได้คุย

แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินโค้ชซิโก้บอกกับกล้องไว้

เนื่องจากเขาเป็นนักเตะที่มีรูปร่างค่อนข้างเล็ก
ผมเลยขอให้โค้ชซิโก้บอก trick เรื่อง weight training เล็กๆ น้อยๆ
ที่เคยสอนให้ก้องระหว่างที่อยู่ในแคมป์ทีมชาติ
ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันสักหน่อย
เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านที่กำลังชมอยู่นั่นเองครับ
โค้ชครับ สมมุติถ้าอยากจะเป็นนักฟุตบอลเนี่ย

พี่แท่งเวลาเตะบอลบางคนบอกว่าใช้ขาอย่างเดียว

อันนี้พี่แท่งยกไปเสียบใช่ไหม ใช่
จริงแล้วเนี่ยใบเสร็จได้จริงแต่มันได้ไม่ครบครับเวลา

อ่าฉะนั้นวิธีการก็คือเวลาเล่น biceps ใช่ไหม อ่า
เราต้องยืนอย่างนี้ดูนะยืนอย่างนี้ปุ๊บ
นะเวลาขึ้นต้องหมุนเห็นไหม
แกว่งอย่าแกว่งเอาขึ้นแบบอ่าเห็นไหม

เห็นไหมครับมันจะไม่ได้แค่ตรงนี้

มัดนี้ด้วยมัดนี้ด้วยมัดนี้ด้วยมัดนี้ด้วย

หรือไม่ถ้าเราจะเล่นไตเซฟไตเซฟ
แล้วก็เล่นอย่างนี้เห็นไหมเราขึ้นปุ๊บเห็นไหม

ปุ๊บล็อกไว้ล็อกไว้ขึ้น

หายใจปกตินะ

มันไม่ใช่แค่แปรบอล
เตะบอล โมงเมืองอะไรนะครับ

การมาเวทอยู่ในห้องยิมอย่างเงี้ยเขาให้
เล็กใหญ่ไม่สำคัญแต่ต้องแกร่งนะฮะ

ถ้าทำเยอะไปมันจะดึงร่างกายมันจะโหลด

หรือจังหวะวิ่งถ้าเราตัวนี้แข็งแรง
ปุ๊บมัน กล้ามเนื้อมันกระชับ

เขาเรียกว่าเราใช้หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย

โอกาสเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา

ถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมสามารถนำไป
ปฏิบัติต่อได้เลยนะครับ และสำหรับช่วงหน้าแฟนคลับของก้องเกิกฤทธิ์
ห้ามลุกไปไหนเด็ดขาด ได้พบกับเขาแบบเต็มๆแน่นอน สักครู่เดียว เราเล่นบอลเราไม่อดทนเราก็แพ้ไปครึ่งนะพี่